ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยปากมันร้องท้องมันหิว
กลัวโควิดก็กลัวแต่ว่ากลัวอดตายมากกว่า
ทำไงเอกชนเข้าไปแจกข้าวของกันค่ะ
ประชาชนกรูเข้าไปเลยนะคะกรูเข้าไปไม่สนใจแล้ว
ดีแล้วไม่แจกแล้วดีแล้ว นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะ
คือ ตามคลิปเนี่ยระบุบอกว่าเกิดขึ้นที่
สาราประชาคมเทศบาลนครแหลมชะบัง

นี่คือภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้น

พยายามที่จะกันให้มีระยะห่างทางสังคม
แต่ทุกคนเนี่ยคือพยายามที่จะไปเอาของที่เอกชนเขามาบริจาคค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องออกประกาศงดการแจกของนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปพูดคุยกับนายมนัสอ่วมปลั่ง
เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครแหลมชะบัง
แล้วก็เป็นหัวหน้างานรักษาความสงบเรียบร้อย
ในวันที่มีการแจกของท่านนี้แหละค่ะเล่าบอกว่า
มีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ย
ประสานเข้ามาบอกว่าขอใช้พื้นที่สาราประชาคมตรงจุดนี้
เพื่อแจกจ่ายข้าวของช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
แจกมีอะไรบ้างล่ะมีข้าวสารห้ากิโลกรัมหนึ่งถุง
ทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ถุง
ไข่ไก่ สองพันสี่ร้อย แผงนะคะ
แล้วก็น้ำดื่ม สองพันสี่ร้อย แพ็ค
ทางเทศบาลก็เลยอำนวยความสะดวกให้
จัดจุดเข้าจุดออกจุดตรวจคัดกรอง
วัดไข้จุดล้างมือ ทำให้ทุกอย่าง
แล้วก็มาร์คจุดเลยนะเว้นระยะห่างทางสังคม
ทางเอกชนก็ใช้วิธีแจกคูปอง สองพันสี่ร้อย ใบ
ให้กับประชาชนที่มาลงทะเบียนก่อนล่วงหน้าเท่านั้น
พอเริ่มเวลาแจกคือสิบโมงเช้า
ทางเทศบาลค่ะก็เลยจัดเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวก
สักประมาณสองร้อยคนปรากฏว่า
ฟ้ายังไม่สว่างเลยค่ะมีประชาชนมารอเต็มสาราประชาคม
เข้าแถวรอด้านนอกแบบนี้นะคะ
พอยิ่งสายปุ๊บคนก็ยิ่งมากขึ้นนับจำนวนหัวกว่า ห้าพัน คน
คูปองเนี่ยมีเพียง สองพันสี่ร้อย คิว เกินมากว่าครึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่พยายามจัดคิวตามแผนที่วางไว้อย่างเต็มความสามารถ
แต่ประชาชนก็ไม่ยอมทำตามเพราะกลัวอะไร
กลัวว่าจะไม่ได้รับของก็เลยทำให้เกิดภาพอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
และสุดท้ายอะไรล่ะคนมา ห้าพัน ของมีแจกทั้งหมด สองพันสี่ร้อย ชุด
ของไม่พอแจกค่ะของไม่พอแจกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอกชนทำก็ต้องเลือกเอา
เลือกเอาอยากให้ทุกคนได้กลับไปเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
จะเอาอะไรล่ะน้ำหนึ่งแพ็ค ไข่ไก่หนึ่งแพ็ค
หรือข้าวสารหนึ่งถุงเลือกเอาไป
แบ่งกันนะเนอะ คือต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ
เพราะฉะนั้นแล้วเอกชนเขาก็ไม่กล้าแจกเพราะเขาเองก็กลัวเรื่องของความผิดเหมือนกันนะ
อย่างบางคนก่อนหน้านี้ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนะ
ค่ะก็ต้องช่วยกันจริงนะคะย้ำคำนี้ช่วยกันนะคะ